คุณผู้ชมคะข่าวแรกเนี่ยค่ะเรียกว่าแฟนนางงามเนี่ยโอ้โห
ใจหายใจคว่ำเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะเป็น
เรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ โห คือ คือโอ้ สะพานถล่ม
ใจหายใจคว่ำคุณผู้ชมเป็นวินาทีแห่งชีวิตจริงนะคะ
และภาพที่เห็นนะคะก็เป็นภาพในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เหล่าสาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวไทยค่ะเดินทางไปเก็บตัว
ทำกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยตั้งใจจะเดินโชว์โฉมบนสะพานแขวนที่
ปางเป่าบีชค่ะก็คือมีพี่สื่อมวลชนเนี่ยกดชัดตรงชัตเตอร์
รอเก็บภาพสวยอยู่ค่ะแต่ปรากฏว่าพอเดินขึ้นไปปุ๊บ
สะพานรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมขาดปึ้งเอามาค่ะ
ทำเอาสาวงามนับสิบคนร่วงตกน้ำค่ะแต่ เตชบุญนะคะที่ระดับน้ำที่ตกนั้น ค่ะ
มีระดับความลึกประมาณหกสิบเซนติเมตร ก็คือไม่ลึกมากประมาณหัวเข่า
จึงทำให้สาวงามส่วนใหญ่แค่เปียกปอนกันไปนะคะ แต่ก็ใจเสียเหมือนกันนะ
โหเป็นเราก็แป้วเหมือนกันคุณผู้ชมนะคะก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ก็คือผู้เข้าประกวดนะคะหมายเลขแปดค่ะน้องเอิ้นเปรมานั่นเองนะคะ
ที่หัวแตกค่ะแต่แผลไม่ลึกค่ะทางกองประกวดก็ทำการปฐมพยาบาลนะคะ
แล้วก็ส่งตัวไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งปลอดภัยดี
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนั่นเองนะคะก็นี่เป็นคลิปที่เธอส่งมาหลังจากที่
เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตกน้ำเสร็จปุ๊บก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวนะคะ
แต่ละคนเป็นห่วงเรื่องอะไรรู้ไหมคะ อ๋อ เรื่องขนตาปลอม
ขนตาฉันอยู่ไหมนะ ตอนนี้อยู่ไหมคะเนี่ยตอนนี้
อยู่อยู่ค่ะแต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่นางสาวไทย จริงอันตราย
นะถ้าเกิดว่าเราจะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างหรือว่าถ้าเป็นสะพานแขวนแบบนี้ค่ะ
เขาจะมีการจำกัดในการรับน้ำหนักเพราะว่าอันนี้อาจจะอยู่กันเยอะเกินไป
ทำให้สะพานไม่สามารถรับน้ำหนักได้มันก็เลยร่วงลงมาแบบนี้เนาะ
ยังไงก็ฝากเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะคะเป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะ